มาดูการเปิดพื้นที่ของผู้ว่าชัดชาติกันหน่อย
เปิดหลายพื้นที่นะช่วงนี้หลายกิจกรรมเลย

และวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูดนตรีในสุสาน

แล้วก็ผู้ว่ายังเปิดพื้นที่ชุมนุมเจ็ดจุดสาธารณะด้วย
บอกว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่จะให้กลุ่มที่ต้องการแสดงสัญลักษณ์

และอีกอย่างนะจะเป็นพื้นที่สำหรับการเรียกร้องทุกปัญหาด้วย

จะเป็นการทดลองก่อนหนึ่งเดือน
ถ้ามันได้ผลนะถ้าเป็นผลดีนะ
จะปรับขยายทั่วกรุงเทพมหานครทั้งห้าสิบเขตเลยนะครับ

ยืนยันบอกว่าประกาศพื้นที่ชุมนุมเจ็ดจุด
ให้กับกลุ่มเคลื่อนไหวเรียกร้องในทุกด้าน

เป็นหน้าที่ของกรุงเทพมหานครในการอำนวยความสะดวกและไม่ให้กลุ่มคนดังกล่าวไปขัดขวางหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนด้วยนะครับซึ่งจะสวนทางกับประกาศ
พรกฉุกเฉินหรือไม่นั้นก็คงต้องทำความเข้าใจร่วมกันนะครับระหว่างเจ้าหน้าที่และผู้เข้าชุมนุมและก็ย้ำนะฮะว่าเจ็ดสถานที่ไม่จำเป็น
ต้องชุมนุมเชิงการเมืองเท่านั้นนะครับ
แต่สามารถชุมนุมเพื่อกิจกรรมแสดงออกด้านอื่น
ด้านสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมอะไรชุมนุมได้หมดนะฮะ
ทั้งนี้การเปิดพื้นที่จะทดลองก่อนหนึ่งเดือน
หลังจากนั้นอาจจะพิจารณาตามความเหมาะสมครับ
เปิดพื้นที่ใน ห้าสิบ เขตให้ทำกิจกรรม
ส่วนเจ็ดสถานที่ประกอบด้วยที่ไหนบ้าง

ศูนย์เยาวชนกรุงเทพใต้สะพานรัชวิภาจตุจักร
ลานจอดรถหน้าสำนักงานเขตพระขนง
ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเขตมีนบุรีนะครับ
แล้วก็ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติเขตทุ่งครุ
รวมถึงสวนมณฑลพิรมด้วยฮะ

ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายทุกข้อที่กำหนด

ไม่ได้ยกเว้นกฎหมายข้อใดให้เลยนะ

มาตราที่ไม่ต้องไปขอตำรวจแล้วก็ขออนุญาต

ห้องน้ำความปลอดภัยแสงสว่างให้

มาตรการหนนี้ก็คงเป็นทดลองก่อน

คือจริงแล้วเราก็ไม่เคยทำมาก่อนนะครับพูดตรงนะ
เพราะเราก็ไม่เคยทำประกาศตรงนี้ไว้ก่อน
เราไม่รู้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายแล้วมันจะเป็นประโยชน์

ก็ต้องเรียนเลยว่าขอหนึ่งเดือน
ถ้าทำได้ดีเป็นประโยชน์ประชาชนเป็นพื้นที่ที่สร้างสรรค์
แสดงความเห็นอย่าง มีประโยชน์
ไม่ได้มีความรุนแรงที่เราควบคุมไม่ได้
ไม่ได้เป็นการยุโยงหรือว่ามีการปลุกเล้า
ความโกรธความเกลียดเนี้ยผมว่าเราก็ไปต่อได้
พื้นที่ที่ผู้ว่าเปิดให้มาทำประโยชน์นะฮะ
แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่เปิดพื้นที่เหมือนกัน

ดนตรีทั่วกรุงเทพ
เสาร์อาทิตย์นี้จัดที่ไหนรู้ไหมฮะ

คุณผู้ชมปกติเราเห็นดนตรีในสวนใช่ไหม

ที่นี่เป็นสุสานก็จริงแต่สวยงาม ค่ะ
หลังจากที่มีกำหนดจัดพื้นที่ละ

ดนตรีในสุสานสมาคม
แต้จิ๋วแห่งประเทศไทยเขตสาธรณ์หรือว่าที่รู้จักกันก็คือ
ป่าช้าวัดดอนป่าช้าเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
แต่สวยขนาดนี้คุณ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ครับ
ไปที่ป่าช้าวัดดอนแห่งนี้ไปดูฮะเจ้าหน้าที่เขาทำความสะอาดนะ
กำลังเร่งปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่สารากลางน้ำองค์ไต่ฮงกง
ที่จะใช้เป็นลานดนตรีในสุสาน
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
โดยเลขาธิการชมรมนักวิ่งสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยนะครับ
นายสหวัดทองเพ็งก็บอกว่าจริงแล้วพื้นที่สุสานนี้

ทางสมาคมแต้จิ๋วก็เข้ามาปรับเปลี่ยนทั้งสภาพภูมิทัศน์การจัดการทุกอย่าง
เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่สีเขียวให้คนกรุงแล้วให้มาออกกำลังกาย
แล้วก็วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้จะมีดนตรีมาเล่นในสุสานแห่งนี้

ซึ่งก็ยังไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนนะ

ผู้สื่อข่าวได้คุยกับกลุ่มคนที่มาออกกำลังกายในสวน

เดี๋ยววันอาทิตย์นอกจากจะมาออกกำลังกายแล้ว

จะมาเต้นกับดนตรีในสวนนะ
คำว่าสุสานมันน่ากลัว
พอบอกมีดนตรีในสุสานเนี่ยโอ้โหมีคนแบบตื่นนะ
จะมาเปล่าวันนั้นจะมาเปล่าใครจะชวนชวนกันเป็นแถวเลย
เขาจะมาไหมใช่ไหมใช่ใช่

ข้างนอกเข้ามาเห็นนะ ว่าในนี้มีอะไรดี
หมาไหว้เจ้าก็มีแต่ฮ่องกงอยู่ข้างใน
ใช่ไหมครับเป็นที่พักผ่อนออกกำลังกายฟิตเนสก็มี
นะฮะไปสักการะองค์ไต่ฮงกงนะแล้วก็ไปฟังดนตรีกันนะครับ
ไม่ได้น่ากลัวนะสวยงามแบบนี้แหละครับ
เรียกว่าเป็นลูกเล่นหรือเป็นกิมมิคที่น่าสนใจ
จริง สวนไหนก็ไม่เหมือนสวนนี้
แล้วก็ยังไม่มีสวนแบบนี้ที่ไหนด้วย
จริงครับ นะคะเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยล่ะนะ
ที่หลายคนก็อาจจะได้สัมผัสบรรยากาศที่แปลกแตกต่างนะคะ

เหมือนกับไปฟังคือไปฟังดนตรีร่วมกับคนที่เขาเคยอยู่มาก่อนเรา

นี่ค่ะหนูเขาจัดเตรียมสถานที่กันอย่างคึกคักเลยค่ะ